ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องของทางพักการเมืองกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าทางประชาธิปัตย์เองเขาก็เดินหน้า
ลงพื้นที่ไปหาเสียงชิงตำแหน่งหัวหน้าพักหลายพื้นที่เลยค่ะ

เขาก็บอกว่าอ้าวคศกรกตไปตรวจสอบหน่อยไหม
ที่ลงพื้นที่แบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า
แฝงนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งใหญ่ด้วยหรือเปล่า

ครับ ประชาธิปัตย์ไปเป็นรัฐบาล
เราไม่เคยเป็นในภาวะที่มันปกติเลย
รอบแรกท่านนายกชวนเป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศนี่ถ้าเป็นคนก็ต้องบอกว่า ล้มละลายแล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียง

แล้วก็มีการปราศัยแนะนำตัวผู้สมัคร
ทีนี้ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตจากที่ปรึกษากฎหมายพักเพื่อไทย
ก็คือนายวิชิตปลั่งศรีสกุลนั่นเองนะคะ
ก็เรียกร้องบอกว่าให้คอสชให้กรกตมาตรวจสอบหน่อย
ว่าการปราศัยของนายอภิสิทธิ์คุณหมอวรงค์รวมถึง นาย อลงกรณ์นายอลงกรณ์
สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพักฝ่าฝืนคำสั่งคอสชหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาลงพื้นที่แต่ละครั้งก็จะมีการเกณฑ์สมาชิกพักมาร่วมด้วย
ตรงนี้แหละมันขัดคำสั่งคอสชที่ห้ามมั่วสุม
หรือว่าชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
แล้วก็คำสั่งคอสชที่ห้ามพักการเมืองทำกิจกรรมทางการเมือง
เพราะว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการฉวยโอกาสหาเสียง

เรื่องของการลงพื้นที่ของนายอภิษฎเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับการยืนยันจากนายอิสระสมชัย

ว่าที่ลงพื้นที่ไปพบปะกับสมาชิกพักประชาธิปัตย์

ไม่ได้เป็นการหาเสียงเลือกตั้งสสหรือว่าสว

จะต้องมีการเสนอนโยบายต่อสมาชิกพัก

แล้วก็เตรียมเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
เรื่องนี้ค่ะก็สอดคล้องกับนายราเมฆรัตนชเวง

ก็บอกว่ากระบวนการเลือกหัวหน้าพักมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูล
มันไม่ใช่การหาเสียงไม่ใช่การเอาเปรียบทางการเมือง

คงไม่ค่อยเข้าใจหรอกเรื่องแบบนี้

เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งเรื่องในพักประชาธิปัตย
ก็ย้ำว่าประชาธิปัตย์ยังเป็นประชาธิปไตยนะครับ
แล้วก็นายปรเมฆขออภัยนายราเมฆรัตนชเวง
ก็มีการย้ำว่าการหาเสียงเป็นการหาเสียงกับสมาชิกพัก

ไม่ได้เป็นการเตรียมเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
ทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี

บอกว่าแต่ละพักเขาก็มีนักกฎหมาย

ถ้าสงสัยสามารถถามหรือว่าร้องไปที่กรกตหรือคอสชได้
คงไปตอบให้แต่ละพักไม่ได้
กรกตจะเป็นผู้เก็บรวบรวมข้อมูลไว้

เขาบอกว่ากรรมเป็นเครื่องแสดงเจตนา
ฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามีเจตนาอย่างไร
แต่ตอนนี้มีกรรมคือการกระทำแล้ว
แล้วก็กำลังถูกกรกตเก็บข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับ

ส่วนเมื่อวานนี้นะครับสองรัฐมนตรีในรัฐบาล
ก็คือนายสุวิทย์เมสินทรีย์
ในฐานะว่าที่รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชาบรัฐ
พร้อมด้วยนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับ
ว่าที่โคศกภักดิ์พลังประชารัฐ

ร่วมกันแถลงข่าวจัดตั้งสถาบันปัญญาประชารัฐ
ที่ทางพลังประชารัฐเขามุ่งมั่นแน่วแน่ในการที่จะจัดตั้งสถาบันนี้นะครับ
พร้อมยืนยันว่าสถาบันแห่งนี้จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์

และได้เปิดตัวสมาชิกคนรุ่นใหม่
เชี่ยวชาญด้านธุรกิจการตลาด
ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ